พูดถึงเรื่องของการให้คีโมแก่ผู้ป่วยมะเร็ง
แล้วบอกว่าทำให้ผู้ป่วยค่อนข้างจะทรมานนะครับ
ด้านหน้าอธิการบดีมรังสิตเรียกร้องให้รัฐบาล
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ หนุนกัญชารักษามะเร็ง

แล้วก็ทางคณะเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยบรังสิต
แถลงเปิดตัวสเปรยาพ่นกัญชา
รักษาอาการแพ้คีโมบำบัดจากการรักษาโรคมะเร็ง

ซึ่งบอกว่าได้ผลในขั้นหลอดทดลอง
โดยพบว่ากัญชามีสารช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน
ทำให้นอนหลับได้ทานอาหารได้
แล้วก็ยังลดอาการปวดอาการทรมานนะครับ
วิจัยบอกว่าเหตุผลที่เลือกเป็นสเปรย์ฉีดพ่นในช่องปาก
เพราะเมื่อฉีดไปแล้วจะสัมผัสกับเยื่อบุในช่องปาก

นอกจากนี้นะครับตัวยาจะไม่ถูกทำลายที่ตับ

จากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เพราะไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้นะครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตระบุนะครับ

จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วย
เพราะประเทศไทยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งจำนวนมาก
และมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
และมีผู้ป่วยที่ต้องทำคีโมเป็นจำนวนมากครับ
คนที่เป็นมะเร็งอยู่ในขณะนี้เนี่ย
หลายล้านคนเนี่ย เขารอไม่ได้หรอกเป็นปีอะเขาต้องเดี๋ยวนี้
แล้วเรารู้ว่าวิธีที่รักษามะเร็งได้ดีที่สุดในขณะนี้
นี่ก็คือวิธีของตะวันตกที่ใช้เคมีบำบัด
แล้ววิธีเคมีบำบัดเนี่ยเรารู้ไหมว่า
มันเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งจริง
แต่มันทำลายเซลล์ที่ไม่เป็นมะเร็งด้วย
คือทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในในตัวคนนะครับ
แต่เราก็ยังไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้
คุณภาพความสามารถของมะเร็งเนี่ยไอ้ของของกัญชาเนี่ย ที่รักษามะเร็งเนี่ย
มันทำลายเฉพาะ เซลล์ที่เป็นมะเร็ง
คือนายอาทิตย์อุไรรัฐอธิการบดีก็บอกสรรพคุณเลยนะ
สารสกัดจากกัญชาจะเป็นทางเลือกให้ผู้ป่วยมะเร็ง
ในการบรรเทาอาการแพ้เคมีบำบัดนะครับ
ทดลองสเปรย์นี้ได้ผลในชั้นทดลอง
โดยพบว่ากัญชามีสารช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนและอาการปวดได้
และทีมวิจัยเตรียมจะพัฒนาไปทดลองในสัตว์และคน
บอกว่าคือคิดค้นผลิตภัณฑ์สำเร็จ
แต่ยังไม่สามารถพัฒนาต่อได้
เนื่องจากติดข้อกฎหมายยาเสพติดในบ้านเรา
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดเพราะกัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าในบ้านเรา
แต่ว่าดรอาทิตย์อุไรรัฐก็ยังยืนยันนะครับ
สารสกัดจากกัญชาสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งถุงน้ำดีและตับได้อย่างดี
แต่การทดลองก็ยังคงต้องอยู่ในขั้นทดลองต่อไป
ก็นี่แหละครับก็เลยกลายเป็นพาดหัวข่าวออกมานะฮะ
อธิการบดีมรังสิตเรียกร้องรัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลย
ในการหนุนกัญชาในการรักษามะเร็ง
เพราะว่าของรังสิตเขาสามารถที่จะคิดค้นและวิจัยออกมาได้
ทีนี้ก็ต้องดูต่อไปแล้วฮะเรื่องของข้อกฎหมาย
เพราะหลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับ
โอ้จะเอายาเสพติดมาใช้ได้ยังไงยังผิดกฎหมายในบ้านเราอยู่เลย
แต่ดรอาทิตย์ก็ยืนยันว่าในต่างประเทศเขามาใช้ได้นะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องพื้นที่ที่จะปลูกด้วย
ถ้าควบคุมดูแลให้ใช้เฉพาะทางการแพทย์อะไรประมาณนี้
ก็ต้องดูว่าข้อกฎหมายบ้านเราต่อไปเนี่ยนะฮะ